สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ตำรวจจับกลุ่มกลุ่มคนร้ายหลังก่อเหตุสะเทือนขวัญลงมือ
ฆ่าในนวพงศ์อายุ ห้าสิบหก ปีนายจ้างของตัวเอง
ก่อนขุดหลุมฝังเอาไว้กลางไร่ในพื้นที่อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี
จุดเริ่มต้นของการจับกลุ่มกลุ่มคนร้ายทั้งหมด
เริ่มจากช่วงต้นเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ผู้ตายหายตัวออกไปจากบ้านปริศนา
ลูกชายมั่นใจว่าพ่อถูกฆาตกรรมอย่างแน่นอน
จึงเข้าร้องเรียนกับตำรวจกองบังคับการปราบปราม
ช่วยออกตามหาจนเวลาล่วงไปนานกว่าสามปี
ในที่สุดตำรวจก็สามารถจับกลุ่มกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ทั้งหมดห้าคน
คือนายใหญ่นายโซนีนายโอมนายณัฐพลและนายมนตรี
จากการสอบสวนทราบว่าหลังนายใหญ่ศึกจากพระที่วัดพวงมะเดื่อ
เข้ามาอยู่ที่ไร่ของผู้ตายในอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี

จากนั้นนายใหญ่มีพฤติกรรมแอบคบหาภรรยาของผู้ตายนานกว่าหนึ่งปี
ระหว่างนี้ได้พยายามใส่ร้ายผู้ตายให้กับภรรยาและลูกทั้งสามคนว่า
ผู้ตายมีพฤติกรรมเล่นมนต์ดำไสยศาสตร์กับครอบครัวจนทำให้เกิดอาการป่วยต่างๆ
อีกทั้งอ้างว่าตนเองสามารถช่วยแก้ไขมนต์ดำได้
จึงทำให้คนในครอบครัวเชื่อสนิทใจ
จากนั้นนายใหญ่ติดต่อนายโซนีลูกน้องคนสนิทให้ไปหาลูกทีม
คือนายโอมนายอิมและนายกอล์ฟซึ่งเป็นเพื่อนกันมาช่วยลงมือก่อเหตุ
โดยนายโซนีและนายโอมขี่รถจักรยานยนต์พร้อมถือมีด
ไปหาผู้ตายที่บ้านในอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
นายโซนีทำทีเข้าไปขอข้าวกินโดยมีนายอมรออยู่ด้านนอก
โดยทั้งหมดมีนายใหญ่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
แต่จังหวะที่ผู้ตายเผลอได้ใช้ไม้กระหน่ำตีไปที่หัวจนล้มลง
แล้วใช้มีดแทงอีกสามครั้งจนทำให้ผู้ตายสิ้นใจทันที
ต่อมานายโอมขับรถกระบะของผู้ตายไปรับนายอิมนายกอล์ฟ
เพื่อกลับมายังจุดสังหารแล้วช่วยกันยกศพขึ้นรถ
พร้อมกับขนที่นอนและยางรถยนต์หนึ่งเส้น
เข้าไปกลางป่าไร่มันห่างจากที่เกิดเหตุ สิบ กิโลเมตร
แล้วลงมือจุดไฟเผาทันทีแต่แล้วศพผู้ตายก็ไหม้ไม่หมด
ทำให้ต้องขุดหลุมฝังอำพราง ระหว่างนั้นนายโซนีใช้จอบตัดหัวผู้ตาย
ก่อนจะเอาไปฝังดินเพราะเชื่อว่าเป็นการสะกดวิญญาณ
ผ่านไปสามวันนายโซเนกลับไปยังจุดที่ฝังศพ
ลงมือขุดหลุมเพื่อเอาหัวของผู้ตายไปเผาแล้วนำกระดูกไปลอยน้ำ
เนื่องจากสำนึกผิดก่อนที่ผู้ต้องหาทั้งหมดจะแยกย้ายกันหลบหนี
ตำรวจตั้งประเด็นสังหารครั้งนี้เพื่อเอาทรัพย์สินของผู้ตาย
ประกอบกับนายแหย่ต้องการคบหากับภรรยาผู้ตายอย่างเปิดเผย
นายใหญ่รับสารภาพว่าได้เตรียมการวางแผนมานานกว่าหนึ่งเดือน
เนื่องจากถูกผู้ตายทำมนต์ดำไสยศาสตร์ใส่และยังถูกจับได้ว่าเป็นชู้กับภรรยาผู้ตาย
ยืนยันไม่เคยหวังในทรัพย์สินสมบัติแต่อย่างใด
ขณะที่ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาและนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก่อนจะส่งตัวเข้าเรือนจำจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อชดใช้กรรมที่ได้ก่อไว้